น้ำแข็งจะเล่าให้ฟังก็เกิดขึ้นบนท้องถนนเหมือนกัน

แล้วมีเรื่องอะไรกันนะคุณผู้ชม
มาทำร้ายกันจนทำให้คนที่ขับ กระบะที่ขนพริกเนี่ยนะ

คลิปที่ถ่ายเอาไว้เนี่ยมันไม่ได้ยาวมากแต่อยากให้ดูค่ะ
โอ้ยนี่นี่จังหวะนี้

แล้วลักษณะนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมลองดูนะคะ

ดั้งหักฟันร่วงสามซี่

คือคนที่โดนคือถูกจับพิงไว้กับรถไง

คุยกับเมียของคนขับกระบะขนพริก

เขาบอกว่าอยากให้ตามหาผู้ชายสองคนนี้
ที่มารุมทำร้ายเธอแฟนเธอจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยอะ

ถนนระหว่างซอยเพชรเกษม เก้าสิบ กับ เก้าสิบสอง
ในรถคันนี้คุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
ผู้ชายสองคนผู้หญิงคนหนึ่ง

ทีนี้ฝั่งกระบะขนพริกจอดสิคะ

ตอนเปิดกระจกถามก็โดนคว่างใส่ขวดนึง
แล้วลากคนขับกระบะขนพริกเนี่ยนะ

รุมซ้อมซ้อมเสร็จอัดจนน่วม
สองคนนี้ขึ้นซิตี้ป้ายแดงหนีไปเลยค่ะ

เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กันยาที่ผ่านมานี่เองนะคะ

คือทางแฟนของคนขับกระบะขนพริกเนี่ยนะคะ

ขับกระบะตามรถคนร้ายไปแต่ตามแล้วนะ
เหยียบแบบสุดแล้วเร่งเครื่องตามไม่ทันจริง
เลยถามพี่พี่อาการของแฟนพี่เป็นไงบ้างอะ
เขาบอกโอ้โหสาหัสเลยน้องเอ้ย
ดั้งจมูกหักฟันหักสามซี่

ตอนนี้นะยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลย

แฟนพี่โดนหนักขนาดนี้ไปแจ้งแล้ว
ที่สนหลักสองยังไม่มีความคืบหน้าไง

เพื่อที่จะตามหาผู้ชายทั้งสองคน
คุณผู้ชมอย่าลืมเผื่อใครจะแจ้งเบาะแสได้บ้างนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเย็นวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยานะ
พิกัดตรงนี้คือซอยเพชรเกษม เก้าสิบ กับ เก้าสิบสอง
เผื่อใครอยู่ตรงนั้นแล้วเห็นเหตุการณ์
หรือว่ามีกล้องหน้ารถจับภาพไว้ได้

เผื่อรถคุณมีกล้องแล้วจับภาพไว้ได้

ส่งให้ตำรวจที่สนหลักสองหน่อยนะคะ